สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ย
ยอดผู้เสียชีวิตอีกแล้วนะคะแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถือว่าคือเกินสองร้อยเป็นครั้งแรกด้วย
สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะยอดผู้เสียชีวิตสะสม
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาตอนนี้ของประเทศไทย
ก็อยู่มากกว่า หกพัน คนแล้วนะคะ
โดยการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าวิกฤตหนักเลยแหละต้องใช้คำนี้
วันนี้นะคะผู้ติดเชื้อคือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ราย
ติดเชื้อทั่วประเทศ สองหมื่นเก้าร้อยสิบห้า ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ เก้าร้อยยี่สิบสาม ราย
ก็ถือว่าเรือนจำตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเหมือนกันนะคะ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้เลยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสอง รายแล้ว
ผู้เสียชีวิต สองร้อยสิบสอง ศพนะคะ อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย เก้าสิบเก้า ศพ
มีผู้เสียชีวิตที่บ้านอีกสี่คนที่สมุทรปราการสามศพแล้วก็สงขลาหนึ่งศพ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาตอนนี้ก็อยู่ที่ หกพันหกสิบหก ศพค่ะ
คนที่หายป่วยกลับบ้านก็มีทยอยมา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ราย ส่วนเรื่องความคืบหน้าวัคซีนนะคะ
การฉีดวัคซีนให้กับคนไทยเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยฉีดได้เยอะค่ะได้กว่า หกแสนสี่หมื่น โดส
ยอดการฉีดวัคซีนสะสมรวมมากกว่า ยี่สิบ ล้านโดสแล้ว ก็แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งสะสมรวม สิบห้า ล้านหกแสนโดส
เข็มที่สองคือฉีดไปแล้วรวม สี่ล้านสี่แสนโดส เข็มที่สามสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าใน หนึ่งแสนแปดหมื่น โดสนะคะ
ก็หวังว่าวัคซีนจะมารวดเร็วแล้วก็มาเพียงพอสักทีนะคะ
ที่จะให้คนไทยปลอดภัยได้รับวัคซีนกันทุกคนนะคะ